ท่านผู้ชมครับไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลยางม่วง
อำเภอธรรมกาจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะรถกระบะกับโตโยต้าฟอร์จูเนอร์
เดี๋ยวท่านไปดูคลิปเลยนะครับนี่ฮะเป็นถนนเรียบคลองชลประธาน
โอ้โห กลางลำเลยอะคุณภาคภูมิ นี่ฮะ แล้วฟอร์จูเนอร์ตกลงไปในคลองชลประทานนะครับ
ค่ะ โอ้โห หมุนแล้วก็ตกลงไปเลยที่สำคัญก็คือในโตโยต้าฟอร์จูเนอร์นะครับ
มีคนอยู่ในรถสี่คนนะฮะก็ตกลงไปในน้ำนะครับ
โชคดีที่มีพลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์รีบกระโดดลงไปในน้ำแล้วก็สติดีมากครับ
ใช้ท่อนเหล็กลงไปด้วยนะฮะทุบกระจกนำตัวคนที่อยู่ในรถทั้งสี่คน
ขึ้นมาจากน้ำได้นี่ครับ
กู้ภัยก็มาช่วยกันนะครับอ่าสี่คนนี้ตอนที่เอาตัวออกมาจากรถได้นะครับ
ท่านผู้ชมครับ หัวใจหยุดเต้นไปแล้วนะครับ อืม
กู้ภัยที่มาถึงต้องช่วยกันปั๊มหัวใจนะฮะ
แล้วนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ซึ่งอาการล่าสุดในตอนนี้โชคดีมากที่ชีพจรกลับมา
ปลอดภัยทั้งสี่คนแต่ยังต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด
โอ้โหตำรวจสพธมกาบอกว่าตอนนี้ได้นำตัวคนขับรถกระบะนะครับ
ที่ชนฟอร์จูเนอร์จนตกลงไปในคลองเนี่ยนะฮะไปสอบปากคำแล้ว
เดี๋ยวจะต้องตรวจสอบอย่างละเอียดเกี่ยวกับคลิปภาพเหตุการณ์
เส้นทางต่างต่างในการขับของทั้งสองคันนะครับอ่า
เพื่อจะแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปอ่า
ว่าตกลงแล้วคันไหนผิดคันไหนถูกอะไรยังไง
แต่กระบะก็ชนเขาเข้ากลางลำเลยฮะ